คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในเรื่องของการเสียชีวิตของน้องเมย์
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการกัน
ซึ่งโฆษกกระทรวงกลาโหมก็เชื่อว่าผลการสอบสวนกรณีการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์
โดยที่เป็นผลจากคณะกรรมการของกองทัพ
ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยพบสสเนี่ยนะจะไม่กระทบต่อภาพลักษณ์ของกองทัพครับ
โดยพลโทคงชีพตันตรวานิสโคศกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงกรณีที่นางสุกัญญาตันการ
ผู้เป็นแม่ของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการ
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
เกี่ยวกับการแถลงข่าวของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงการเสียชีวิต
ในลักษณะที่ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยในหลายประเด็น

ก็ได้ดำเนินการสอบสวนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตามข้อเท็จจริง
เพราะเรื่องแบบนี้ไม่สามารถปกปิดได้อยู่แล้ว
และเห็นว่าควรไปสอบถามกับทางตำรวจว่า
การตายของน้องเมย์ผิดธรรมชาติหรือไม่
หากผิดธรรมชาติก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอน
ก่อนส่งให้ศาลเป็นผู้ตัดสินชี้ขาด
สังคมจะได้คลายความสงสัยนะครับ

หรือทำให้สังคมขาดความเชื่อมั่นในกองทัพ

ระบบทุกอย่างปฏิบัติคล้ายกันทุกประเทศ
เพราะว่าเป็นหน่วยสำหรับผลิตผู้นำ
และการฝึกอยู่ในขอบข่ายที่เชื่อว่ามนุษย์รับได้

ที่สำคัญนะฮะไม่มีใครต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ดังนั้นทุกฝ่ายควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อความที่สื่อสาร
มาจากโฆษกระทรวงกลาโหมนะครับ
ส่วนทางครอบครัวของน้องเมย์
ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวออกมาที่ทำให้โคศกต้องออกมาพูด
แล้วก็พูดถึงการโพสต์ของคุณแม่ของน้องเมย์เนี่ยนะครับ
ตั้งข้อสังเกตจุดที่น่าสงสัยถึงการแถลงข่าวของคณะกรรมการสอบสวน
ข้อเท็จจริงเช่นมีกล้องวงจรปิดชุดพรางเดินถือตระก้า
แต่เวลาดังกล่าวน่าจะเป็นเวลาเรียน
แล้วมีคนใส่ชุดพรางมาเดินถือตะก้าตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ
ส่วนวันที่สิบเจ็ด ขออภัยฮะวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
วันที่น้องเมย์เสียชีวิต
ระบุว่าไม่มีใครทำร้ายน้องเมย์เพราะอยู่กองแพทย์ก็ใช่
แต่ถามว่าแล้วเมย์โดนอะไรหนักขนาดไหน
ก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ถึงต้องหามกันมาแบบนี้
ก็เป็นคำถามของคุณแม่
แล้วก็มีหลายคนในโลกโซเชียลก็ถามถึง ภาพจากกล้องวงจร
ถามแบบนี้อยากให้เปิดเผยออกมาเป็นคลิปวีดีโอได้ไหม
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในทุกจุดนะครับ
เพราะว่าบางจุดจะเป็นภาพออกมาเท่านั้นเอง